ไปร้านขนมคุณยายเที่ยงคืนค่ะ
บอกเลยว่าแต่ละเมนูน่าทานจริงค่ะ
นี่คุณยายเนี่ยตั้งอกตั้งใจในการขายมากแล้วดูค่ะ
แต่ละอย่างนี่นะโอ้โหเห็นไกลก็ดูแล้วน่าทาน

ขายเที่ยงคืนค่ะเพราะว่าช่วงเที่ยงคืนเนี่ยคุณยายเนี่ยนะคะไม่ร้อน
เออ ไม่ต้องร้อนแล้วก็กลุ่มลูกค้ายามค่ำคืนเนี่ยก็มีมากมาย
ดีเป็นช่วงที่ผมกำลังทำมาหากินเลย

หาของกินดึกอร่อย

แวะไปหาคุณยายได้นะคะเดี๋ยวจะบอกพิกัดช่วงท้ายนะคะ
บอกเมนูก่อนเนี่ยเห็นไหมคุณยายขายหลายอย่าง

แถมให้เยอะด้วยเนี่ยเต็มถาดเต็มกล่องเลยนะคะ

พวกเมนูกล้วยเชื่อมฟักทองเชื่อมเนี่ยก็มีเหมือนกัน
นะคะหลายคนสนอกสนใจทานเป็นของว่างเนอะ
แต่ถ้าใครบอกคุณยายแบบข้าวผัดอะมีไหมกินหนักยามเข้า
ฟังให้ดีคุณยายขายอยู่ที่บริเวณซอยคุณพระปากซอยคลองหลวง ยี่สิบเจ็ดทับสี่ อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี

ก็คือเลยเลยมหาวิทยาลัยกรุงเทพไปนิดหนึ่ง

ใช่ค่ะคุณผู้ชมที่ชอบหิวกลางดึก
ทำงานเลิกดึกนะหรือทำงานช่วงกะดึกก็แล้วแต่
อุดหนุนคุณยายกันได้รับรองว่าคุณจะติดอกติดใจแน่นอนนะคะ
มีครบเลยนะคาวหวาน ใช่นะคะ

ดิฉันเห็นคุณไปแถว พูดได้ไหม

เนี่ยผมใจคอไม่ดีคุณพูดแถว
คุณรู้ไหมว่าใจผมมันตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับตลอดเลยนะ
แถวออฟฟิศ เออเอออย่างนี้ค่อยคุยกันรู้เรื่อง
แล้ววันหลังคุณก็ตามไปแถวมกรุงเทพกันนะ

ก็ไปซื้อขนมเที่ยงคืนคุณยายไง